พื้นที่หลายจังหวัดที่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
เขาก็จะมีการปักทงแดงเอาไว้
เพื่อเป็นสัญญาณบอกไม่ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
เนื่องจากคลื่นอาจจะสูงนะคะ

แล้วเหตุมันเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชม
เมื่อนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้สนใจเรื่องทงแดงเลย

กลายเป็นว่าถูกคลื่นซัดหายออกไปในทะเลสองรายนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หาดโลลี่บีดค่ะ
ซึ่งเป็นหาดท่าน้ำที่อำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ
เจ้าหน้าที่เขามีการได้รับแจ้งเหตุนะคะ
จากชาวบ้านแล้วก็พนักงานโรงแรมแถวนั้น
ก็ประสานศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเล

ไประดมกำลังออกค้นหานะคะ

สุดท้ายไปเจอหญิงชาวต่างชาติลอยอยู่กลางทะเลค่ะ
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวแอนนา
เป็นนักท่องเที่ยวชาวสเปนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวเธอขึ้นมาบนหาด
แล้วก็พยายามปั๊มนี่แหละค่ะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเธอ
แต่คุณผู้ชมไม่สามารถยื้อชีวิตเธอไว้ได้ค่ะ

ยังเหลือนักท่องเที่ยวอีกหนึ่งรายที่ศูนย์หายไป
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการลงทะเลค้นหาอีกครั้ง
ซึ่งคนที่สูญหายไปเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชายชาวฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ค้นหานานกว่าสามชั่วโมงนะคะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องยุติการค้นหา
เพราะสภาพอากาศไม่ดีแล้วค่ะ
คลื่นสูงลมแรงก่อนจะมีการมาประชุมเพื่อเตรียมออกค้นหา

ทีนี้ทางหมู่ผู้ใหญ่บ้านนะคะในพื้นที่หมู่สี่
นายเติมศักดิ์เสิร์ชศรีก็มีการบอกแบบนี้ว่า
คือมีชาวบ้านเนี่ยมาแจ้งตอนช่วงประมาณหกโมง
พนักงานของโรงแรมนะคะที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เขาบอกว่ามีลูกค้ามาพักที่โรงแรม
แล้วลงไปเล่นน้ำคลื่นซัดหายไป
โรงแรมบอกนะว่าจริงหน้าหาดมีการปักทงแดงเอาไว้ตลอดแนวเลย
แต่กลุ่มนักท่องเที่ยวมีกันเจ็ดคนค่ะ
ฝ่าฝืนลงไปเล่นน้ำจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนั่นเองค่ะ
ยังเหลือนักท่องเที่ยวชายอีกหนึ่งคนที่ยังต้องค้นหาต่อไปนะคะ
ค่ะเตือนภัยคนไทยก็เหมือนกัน
ถ้าไปท่องเที่ยวแล้วเขามีการเตือนอย่างนี้ก็อย่าลงไปเล่นนะคะอันตรายมากนะคะ